รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าร้องกันได้สักสิบเพลงถ้าได้ล้านหนึ่ง

เราเราไม่ค่อยคิดแล้วปีเขาคิดไปไกลมาก
เอานั่นไปต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
ปีแต่อย่างพ่อกับแม่ก็นั่งยิ้มว่า

เป็นตัวโจ๊กเล่นตลกเป็นตัวป้นจี้

ยังไม่ได้เพราะว่ายังโตไม่เต็มที่

ผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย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
รับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
ผมปานุ่มและสาวเป๊กในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ช่วงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอยู่ในบรรยากาศของเด็กนะครับ
มากันเต็มรายการเพราะช่วงนี้เป็นร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วค่ะแต่เรื่องราวชีวิตของพวกเขาไม่จิ๋วเลยค่ะ
กติกาเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่นักสู้รุ่นจิ๋วของเราร้องครบสิบเพลงก็หยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
ตอนนี้ก็คงจำกันได้นะครับก็เป็น นักสู้รุ่นจิ๋วนะครับที่ยังต่อเนื่องอยู่นะครับ
เขายังร้องไม่ผิดแล้วก็ยังไม่หยุดนะครับเดินหน้ามาร้องไปได้แล้วสี่เพลงด้วยกันนะครับ
ข้ามไปหนึ่งเพลงตอนนี้เขามีอยู่แล้วหกหมื่นบาทนะครับ
จะเป็นใครไปไม่ได้แต่เราไปย้ำเรื่องราวภาพชีวิตของน้องปีกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัญจพล นามสกุลพิกุลทอง ชื่อเล่นชื่อปี
อายุ สิบสี่ ปี มาจากโรงเรียนเทศบาลวัดวรนาปันพศจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครอบครัวของผมนะครับมีอยู่ด้วยกันสามคนครับมีพ่อแม่แล้วก็ผมครับ
เมื่อก่อนพ่อกับแม่ของผมก็แสดงลิเกรับจ้างครับ
ถ้าเวทีไหนขาดก็จะหาพ่อกับแม่ผมไปแสดงลิเกครับ
ส่วนมากพ่อผมจะรับบทเป็นพ่อพระเอกครับผมแล้วก็พระรองครับ
เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วครับ จู่ๆวันหนึ่งแม่ผมก็ป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นครับ
เราลุกเดินไม่ได้เฉยเลย ปวดช่วงเอวมาก ปวดถึงลงขาทำให้เราไม่สามารถจะลุกเดินเองได้
พ่อปีก็ต้องพาไปรักษาไปกายภาพสองเดือนที่นอนคือทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องดูแลเราตลอด
พอดีขึ้นก็กลับมา เจอว่าเป็นโรครูมาตอยโรคอะไรเราก็ไม่รู้แต่มันปวดตามข้อหัวเข่าคือข้อทุกข้อของเราอะ
แขนข้างขวาของแม่ครับผมไม่สามารถยกได้ครับส่วนข้างซ้ายยกได้แต่ว่าข้อติดตรงนี้ครับไม่สามารถ เหยียดอย่างนี้ได้ครับผม
บางทีผมสงสารแม่ผมก็นวดให้แม่ครับผมอยากให้เขาหายบางทีมันก็บรรเทาไปบ้างเป็นช่วงๆครับผมแล้วก็จะกลับมาปวดอีก
คือหมอเขาก็เจอว่าซาวเราเป็นช็อกโกแลตซีสต์ในรังไข่ ก็ต้องผ่าตัดด่วนเลย เพราะก้อนใหญ่มาก ข้างละสิบเซนสองข้าง
ก็นอนโรงพยาบาลอยู่สิบห้าวัน ผ่าตัดกลับมาบ้านเราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะการผ่าตัดเขาไม่ให้ทำงานหนักอยู่แล้ว
พอแม่ผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ดีขึ้นครับผมก็เดินได้ทำอะไรได้ครับ แต่เมื่อปี หกสิบ แม่ก็ล้มที่หน้าบ้านครับ
กระดูกข้อเท้าเคลื่อนครับผมก็ไม่สามารถเดินได้อีกพักอีกสองเดือนครับรวมเวลาที่แม่ป่วยทั้งหมดก็สี่ปีครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลสิริรวมห้าโรคในสี่ปี ใช้เงินรักษาไปเท่าไหร่คุณแม่
เป็นเงินเก็บหรือว่าเป็นเงินกู้
เพราะเราคนเดียวไม่ได้เกี่ยวเขาเลย
ก็หมดเพราะเรา ใช่ค่ะ เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง
กระทงสองเราแยกทาง ได้ครับ มาพ

หนุ่มน้อยลิเกไทยมือถือไมค์ไฟส่องหน้าเพื่อมารดาที่ล้มป่วย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ลำ หวานมา เลยค่ะ เปิดตัว กัน ลำออก มาเลยฮะ
เปลี่ยนเวทีของเราเป็นโรงลิเกกันไปเลยนะครับวันนี้

วันนี้ก็มากับครอบครัวของน้องปีที่มีกันสามคน
พ่อแม่ลูกนะครับทางด้านล่างขอต้อนรับคุณพ่อปุ้มและคุณแม่วันดีนะครับ

ก็เรียกว่าเป็น ครอบครัวริเกเลย นะฮะ
คุณพ่อคุณแม่ทั้งลูกชาย
ขอย้อนเวลากลับไปสักนิดหนึ่งคุณแม่วันที่ถ่ายรายการกันเสร็จ
แล้วนั่งรถกลับไปนครสวรรค์ด้วยกันบรรยากาศในรถ
คันเก่าที่ขับได้ไม่เกินเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะคะ

ปีเคยเห็นพ่อแม่ยิ้ม ตัวเองก็คุยจ้อตลอดทางว่าผมทำได้แล้วแม่
มันต้องได้กว่านี้เนาะแม่เนาะ
บอกว่าได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ลูก แม่ไม่อะไร

เขาก็คุยตลอดจนถึงนครสวรรค์ไม่หลับเลยปีมีความสุข

ครับ ก็ไม่ง่วงนะครับได้เขานั่งคุยไปเรื่อยเฉยเลย
ก็คุยกัน ก็ไม่ง่วงครับมีกำลังใจดีขึ้นว่าเขาพยายามเขาพยายามเขาตัวเอง
ผมก็ดีใจมากครับที่ลูกทำได้ขนาดนั้น

ได้คุยกันบ้างไหมคะคุณพ่อว่าแหม
ถ้าร้องกันได้สักสิบเพลงถ้าได้ล้านหนึ่งนี่ฝันกันไหมว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
คุยกันไหมมีแอบแวบคุยไหมคุณพ่อ
ปีคิดไกลเลย
เป็นความฝันเนอะเป็นเรื่องปกติคนเราย่อมมีฝันค่ะตีนะ
ไอสไตล์เขาบอกไว้ ความฝันสำคัญกว่าการกระทำ
ถ้าไม่มีความฝันก็เราไม่มีจุดหมายฝันได้ทำให้ได้กันแล้วกัน
คุณผู้ชมคงจำได้นะครับสองวันที่แล้วนะครับ
ที่น้องปีออกมาเนี่ยโชว์บทบาทของลิเกไปแล้ว
และที่ขาดไม่ได้เหมือนกันพระเอก
เป็นพระเอกให้พี่ดูสักนิดนึงได้ไหมคะ

สมมุติว่าเราเป็นพระเอก นางเอก

ตายแล้วหมายถึงดิฉันหรือคะ
คือมันไม่มีใครแล้วอะ ไม่มีใคร
ก็ได้ยอมเปลืองตัวนิดนึง
สมมุติเป็นนางเอกอันนี้สมมุติเราเป็นพระเอก
เราจะไปเกี้ยวพาราศีนางเอกเนี่ย

เมื่อผ่านประสบ พบสาว
ฟังปีจะกล่าวคำเกริ่น
อยากอยู่ใกล้ๆถูกใจเหลือเกิน
น้องอย่าเพิ่งเมินมองมนต์

จนล้นฟังผลสรุป
มาให้ปีโจแก้จน

นางเอกไว้ตัวหน่อยดิเออมีอายเอ้ยหน่อย
กระโจนใส่พระเอกเขา ก็ไม่รู้เห็นบอกจะจูบเดี๋ยวเขา
ลี่ยนใจคุณป๋า โอ้ยร้องได้หวานมากนี่ปีถ้าไปอยู่ในคณะลิเกที่เป็นรุ่นเดียวกันพี่เป๊กมั่นใจเลยว่าปีจะเป็นพระเอกแบบอย่างโด่งดังเลยทีเดียวลูกชายเริ่มเล่นลิเกมานานเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใจ
ส่วนของปี หัดลำจริงจังก็ประมาณ
ปีแค่ปีกว่า รับบทอะไรบ้างคะในปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย ส่วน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
มีมีครับ พร้อมแล้วเชิญค่ะ สิบนิ้วจำนนไหว้คนที่นี่
ผู้ใหญ่ใจดีรอบด้าน
ท่านเมตตาเด็กไทยในทุกสถาน
ปีร้องสั้นสันเสริญ
เห็นอยู่ยิ่งใหญ่คู่ไปยืนหยัด
ขอให้ไทยรัฐเจริญ

เพื่อแม่เพื่อคุณแม่เพื่อไปรักษาคุณแม่ คุณแม่อยากบอกอะไรกับลูกปีวันนี้ครับ ครับ
บอกปีว่า ได้เท่าไหร่ไม่สำคัญ ยังไงเราก็รักกัน แม่รักปี สมปรารถนาทุกประการลูก
ครับ
ตอนนี้ร้องไปแล้วสี่เพลงได้ไปแล้วหกหมื่นบาทวันนี้มาเพลงที่ห้าแปด
ผ่านเพลงที่ห้าได้สู่เพลงที่หก หนึ่งแสนบาท
ตัวช่วยใช้ไปแล้วสองตัว หนึ่งตัว เหลืออีกหนึ่งตัว
เรามาเริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
เป็นยังไงคะเพลงนี้ค่ะปี ก็พ่อเปิดให้ฟังครับ เปิดให้ฟังในรถครับ ก็ร้องได้ครับร้องเล่นเล่นครับ

ถ้าหยุดวันนี้รับหกหมื่น

แต่ถ้าร้องผิดหกหมื่นที่มีอยู่

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด

ไม่ใช้ครับ

หลังจากที่มาสองสามครั้งแบบไม่ออกความเห็นเลย

ครั้งนี้บอกไม่ต้องใช้ตัวช่วย

มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับ

คน

โอเค

ชื่อแดงหลบลี

นา

เคยคืนมาอยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า
เพราะเธอชอบมาบอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไร หนีไปเมืองกรุง
อยากรวยเงินถุงจึงทนไม่ไหว
เธอบอกให้รัก แล้วหักใจลา
เธอรู้ไหมว่าพี่ทำแค่
ไหน

พี่ที่รักพี่ยังอภัย
เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคนดี
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตา
ย้อนมาบ้างสิ
เธอมานายนี้ใจพี่เสื่อมโทรม ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต